เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูเรื่องราวความรักก่อน

ความรักเนี่ยมันแบบไม่มีพรมแดน

โดยเฉพาะมิตรภาพระหว่างเพื่อน

ต่อให้เราไม่มีแฟนเราก็ยังมีเพื่อน

ไม่ว่าเราจะเป็นคนชาติไหนเราก็เป็นเพื่อนกันได้
ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกเราก็เป็นเพื่อนกันได้

เขาก็เป็นเพื่อนร่วมโลกกันได้เช่นเดียวกัน
ปกติแล้วเราเคยเห็นความรักต่างสายพันธุ
ระหว่างสุนัขกับแมวบ้างแหละ

แต่คราวนี้เป็นเรื่องราวความรัก
ระหว่างสุนัขกับหมูค่ะ
นี่แหละค่ะเจ้าหมูตัวนี้แหละค่ะ

คุณดูสิสุนัขเต็มบ้านเลยนะคะ
คือเป็นเพื่อนรักต่างสายพันธุ์กันจริงนะคะ
แล้วก็สร้างความน่ารักความประทับใจกับผู้พบเห็นมาก
คุณศรีโสภามีเจริญเป็นเจ้าของค่ะ

ขี่หลังกันเดินไปเดินมาแบบนี้
คุณศรีโสภาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
มีเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมูที่รู้จักกัน
อุ้มลูกหมูพันลาชไวท์เพศผู้สีขาวอมชมพู
อายุ ยี่สิบ วัน ตัว เล็กนิดเดียวเองคุณ ครับ
ตัวเท่าฝ่ามือตัวเล็กมากเลยตอนนั้นยี่สิบวันนะ
แล้วก็อุ้มมาหาตัวเองถึงที่บ้าน
ซึ่งหูหมูเล็กจิ๋วมากเลยท่าทางดูไม่ค่อยแข็งแรงเลย

ตอนนั้นเนี่ยคุณพี่เขาเห็นแล้วเขาเกิดสงสารก็เลยอะรับเลี้ยงไว้ก็แล้วกัน
แล้วก็ตั้งชื่อเจ้าหมูตัวนั้นว่าเจ้าเบ๊บ
เจ้าเบฟเหมือนหมูเบฟในละคร
ในหนังสมัยก่อนช่วงแรกเนี่ยนะก็คิดว่าจะเลี้ยงเอาไว้ในกรง
แต่พอเอาไว้ในกรงเนี่ยเจ้าเบฟตัวนี้มันส่งเสียงร้อง

เบฟจะตัวใหญ่กว่าจ้อนมากแล้วก็ตาม แต่ว่าความรักต่างสายพันธุ์ของสัตว์ทั้งสองตัวนี้ก็ไม่ยอมแยกจากกันคุณเห็น
เมื่อสักครู่ไหม อาบน้ำก็ต้องอาบด้วยกันนี่ เจ้าจ้อนขี่หลัง
เจ้าเว็บเล่น คือเขามีความผูกพันกันมากเลยค่ะ
แม้ว่าเขาจะไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันก็ตาม
เป็นเรื่องแปลกที่คุณพี่เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นมาก่อน
แต่ว่ามันน่ารักมากเลยเวลาเขามองไปเห็นว่าสัตว์สองตัว
หรือว่าหลายตัวอยู่ร่วมกันได้
เดี๋ยวนี้นะพออยู่ด้วยกันเนี่ย
หมูก็มีพฤติกรรมแบบเดียวกับสุนัขไปแล้ว

ให้เจ้าเบฟเนี่ยให้เจ้าเบฟเฝ้าบ้าน

แล้วมันก็จะสลับกันร้อง
จ้อนก็ร้องอีทอีทเบฟก็ห้อง

มันน่ารักดีคุณคุณเห็นยามเช้าแบบนี้
เรื่องราวของสัตว์ความรักระหว่างต่างสายพันธุ์แบบนี้
เห็นแล้วมันก็มีรอยยิ้มกันแต่เช้าเลย

พวกเราเนี่ยก็ต้องสมารณชันกันด้วยเหมือนกัน

ค่ะ เอาก็ว่ากันไป